สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ เหลืออีกสามวันจะถึงวันวาเลนไทน์แล้วครับ

ผมเองก็ไกลจากวันวาเลนไทน์แล้วเหมือนกันแต่สำหรับนะฮะหนุ่มโสดสาวโสดหรือว่าคู่รักข้าวใหม่ปลามัน เฉย
เขาเริ่มที่จะไปกราบบูชาองค์พระตรีมุรติกันแล้วนะฮะ
คือเป็นความเชื่อหลายคนศรัทธาว่าท่านเนี่ยจะอำนวยพรเรื่องของความรัก

ใช่แล้วก็เรื่องของการประสบความสำเร็จครับ
คุณผู้ชมครับก่อนวันวาเลนไทยนะฮะช่วงนี้ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับ
ตามสถานที่ที่เป็นที่ประดิษฐานขององค์พระตรีมุรตินะครับ
เริ่มมีหนุ่มโสดสาวโสดคู่รักข้าวใหม่ปลามันแล้วก็พากันไปจูงมือกันไปกราบไหว้ขอพรท่านนะครับ
ตามความเชื่อว่าองค์พระตรีมุรติหมายถึงการอวตารลงมาของพระผู้เป็นเจ้า
ทั้งสามของศาสนาฮินดูอันได้แก่พระพรหมพระวิษณุและพระศิวะนะครับ
เพื่อประทานพรให้สมหวังโดยเฉพาะเรื่องความรักครับ
รวมถึงจะขอให้เจอเนื้อคู่ตามความเชื่อก็เชื่อกันเรื่องแบบนี้ด้วยนะฮะ
เกรดเวย์บางซื่อก็มีผู้คนเข้าไปขอพรตามคำแนะนำของเพจเจ้าหญิงสายมูฮะนะครับ
ที่เขาบอกไว้ว่าการบูชาพระตรีมูลตินะครับจะช่วยทำให้สมหวังกับเรื่องของความรัก
การงานการเงินสุขภาพนะฮะแนะนำว่าวิธีการบูชาไม่จำเป็นต้องกราบไหว้
ตามเลิกวันหรือเวลาสะดวกเมื่อไหร่เลิกสะดวกครับสะดวกเมื่อไหร่ก็สามารถทำได้
ไม่จำเป็นต้องใช้ของบูชาที่มีแต่สีแดงนะฮะหรือว่าต้องใช้ดอกกุหลาบเท่านั้น
สามารถบูชาได้ตามกำลังศรัทธาครับคุณผู้ชม
ส่วนปีนี้ครับคุณผู้ชมฮะเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับนะฮะบริเวณหน้าศูนย์การค้า
ซึ่งเป็นอีกที่หนึ่งนะฮะ
ที่คนโสดเขาไปกราบไหว้ขอพรจากองค์เทพอย่างต่อเนื่อง
ในจำนวนนี้เนี่ยยังรวมไปถึงคู่รักนะครับข้าวใหม่ปลามัน
ที่เคยกราบไหว้ขอพรไว้เมื่อปีที่แล้ว
แล้วสมหวังไงสมหวังกันรักกันก็มากราบไหว้
ขอให้ชีวิตคู่เนี่ยราบรื่นต่อไปด้วยนะครับ
ผู้ที่เชื่อว่าองค์เทพจะเสด็จลงมาประทับให้พรในทุกวันพฤหัสบดี
ช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีไปจนถึง ยี่สิบสองนาฬิกานะครับ

เตรียมของบูชาตามแต่ความเชื่อของแต่ละบุคคลนะครับ
เพื่อขอพรให้สมหวังกับความรักก่อนถึงวันวาเลนไทยนะฮะ

จะต้องมีกุหลาบเก้าดอกหรือว่าพวงมาลัยดอกกุหลาบ
มีทูบมีเทียนมีน้ำแดง
ผลไม้สีแดงก็เอามาใช้บูชาได้
หนึ่งในสายมูเตลูครับนะครับ
เปิดเผยกับทีมข่าวบอกว่าทุกวันนี้เนี่ยหนุ่มโสดสาวโสด

ถ้าหากต้องการจะสมหวังในความรักต้องมาที่นี่ครับ
ในทุกวันจะมีคนเข้าไปขอพรอย่างต่อเนื่อง
โดยเฉพาะในช่วงก่อนวันวาเลนไทยเนี่ยจะเยอะเป็นพิเศษครับ
ตลอด วันธรรมดาก็มี วันธรรมดาปกติ
จำนวนเยอะไหมและช่วงนี้แหละครับ

เราก็เห็นเขาส่วนมากคนที่มาแก้บนเขาก็มาแก้บนก็มีนะมาลำเองมั่ง มาเอาของมาถวายมั่งอะไรมั่ง มีความ
ก็ขึ้นอยู่ที่วิจารณญาณของแต่บุคคลนะครับ
ศรัทธาสบายใจจะกราบไหว้เทพเจ้าองค์ไหน
จุดไหนก็สามารถปฏิบัติได้นะครับ
แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากเอาไว้ก็คือ
ต้องรักแล้วก็ดูแลตัวเองคิดดีทำสิ่งดีนะครับ
แล้วสิ่งดีก็จะเข้ามาสู่ชีวิตของทุกคนครับ